เรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกว่าโลกโซเชียลก็เอาใจช่วยนะคะ
กรณีที่มีการแชร์ภาพของช้างป่าที่มีบาดแผลทั่วตัวเลยค่ะ
เป็นภาพที่ลงไปในโลกโซเชียลแล้วก็สร้างความสลดหดหู่นะคะ
หลายคนก็คาดกันว่ามันโดนยิงหรือเปล่านะคะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเนี่ยเขาบอกเราเราอาจจะยังสรุปแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังส่งทีมเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะช่วยมันนะคะ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
ได้รับรายงานเรื่องของช้างป่าที่บาดเจ็บสาหัสมาตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน
พบ อยู่ที่หมู่ สิบสี่ ตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเนี่ย
ช้างป่าตัวนี้นะคะตอนนี้ก็เร่งส่งเจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ลงไปสี่ชุดด้วยกันไปค้นหาช้างตัวนี้นะคะเพื่อที่จะตรวจสอบอาการแล้วก็รักษามัน
ทันทีที่พบตัวค่ะนะเขาได้ให้ยานะคะวิธีให้ยาก็คือใส่ไปในสับปะรด
แต่ว่าปรากฏว่าช้างตัวนี้มันไม่ยอมกิน ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ
สักพักหนึ่งเขาบอกว่าฝูงใหญ่มารับตัวแล้วมันก็เดินกลับเข้าป่าไปพร้อมกับฝูงค่ะ
ล่าสุดชุดลาดตระเวนค้นหายังคงทำงานอย่างใกล้ชิดในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็จะรายงานให้ทราบทันทีที่พบแล้วก็ยังมีทีมสัตวแพทย์คอยสแตนบายในพื้นที่
เพื่อที่จะรักษามันอย่างเร็วที่สุดด้วยค่ะมีการใช้โดรนบินดูเพิ่มเติม
ก็พบแต่ฝูงช้างใหญ่แต่ไม่พบช้างตัวนี้นะคะก็ยังคงต้องค้นหาต่อไป
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เองก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เอาใจช่วย
เพราะว่าพอภาพนี้ออกไปเนี่ยคือหลายคนก็แสดงความคิดเห็นในเชิงที่ค่อนข้างสลดหดหู่
กับสิ่งที่เกิดขึ้นทีเดียวนะคะพูดถึงการทำร้ายสัตว์ป่าอย่างรุนแรง
สร้างความทุกข์ทรมานให้กับสัตว์ใหญ่สงสารช้างอยากให้ช้างปลอดภัย
แล้วก็อยากจะให้ทีมแพทย์ช่วยช้างให้ได้เร็วไวรวมถึงมี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยคุ้มครองช้างป่าตัวนี้ด้วยนะคะ ครับ